ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะจะมาพูดคุยถึงเรื่องการเวนคืนที่ดินในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะคะ
หลังจากที่สองสามีภรรยาค่ะ ร้องเรียนนะคะว่าจะต้องเวรถูกเวรคืนที่ดิน หลังจากที่ปลูกพื้นที่บ้าน บนพื้นที่ของตัวเองไปแล้วอืมครับ
บ้านมูลค่า ยี่สิบสาม ล้านบาท แต่ว่าถูกเวนคืนแล้วก็ได้เงินมาประมาณ เก้า ล้านบาทเป็นการ
ประเมินนะคะ คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้กันนะคะ เชิญค่ะ ครับ สวัสดีครับ คุณกอล์ฟครับ คุณ ดาวครับ ที่เกริ่นมาเมื่อสักครู่เนี่ย หยิบมาเป็นตัวอย่างเท่านั้นล่ะว่า สวัสดี ค่ะ ค่ะ ครับ
กรณีอย่างนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาซ้ำซาก
ถ้าได้เห็นภาพในจอเนี่ย
กรณีที่จังหวัดชนบุรี
คือเขาปลูกบ้านเฉพาะบ้านเนี่ยหมดไปยี่สิบสามล้าน

แต่ว่าเวลาจะไปเวรคืน
จ่ายค่าเวรคืนเพียงเก้าล้าน
ผมไม่ได้รู้จักมักจีกับบ้านหลังนี้หรอก
เพียงแต่ว่าหยิบมาเป็นกรณีตัวอย่าง

ผมเคยพูดถึงและตั้งคำถามว่า
เออไอ้การเวรคืน

เกณฑ์การเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขให้ได้เสียที
ระหว่างคนที่เสียประโยชน์

โดยสภาพข้อเท็จจริงเนี่ย

ที่ดินเพื่อทำถนนตัดใหม่
ก็จะมีภาพสองภาพ

ภาพของคนเสียประโยชน์

ก็คือว่าได้น้อย

เขาต้องไปหาที่อยู่ใหม่

เคยไปทำงานโดยนั่งรถสายนี้ไป

ลูกเคยเรียนหนังสือตรงนี้

เขาต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต

ใหม่หมดเดือดร้อน
เงินที่ได้มาเอาไปซื้อบ้านใหม่
ก็ไม่เพียงพอเพราะได้น้อย แต่ว่าอีกภาพหนึ่ง ภาพหนึ่งเป็นภาพ

ว่าถูกหวย คนเหล่านี้เคยมีที่ดินตาบอดขายไม่ออก
เป็นที่สวนที่ไล่ที่นาไม่มีถนนตัดผ่าน
เป็นที่ดินตาบอด จะเข้าไปได้ก็ต้องเดินเข้าไป
เอ้า วันหนึ่ง ถนนตัดผ่าน เป็นถนนใหญ่
ที่ดินที่อยู่สองข้างทางเนี่ยที่เคยกลายเป็นที่ดินตาบอดขายไม่ได้เนี่ย
คนพวกนี้ก็กลายเป็นเศรษฐีหมด มีคนซื้อมาทำบ้านจัดสรร
มีคนซื้อไปทำคอนโด มีคนซื้อไปทำพัฒนาคารร้านอาหาร
เจ้าของที่ร่ำรวยกันมหาศาลไปหมดเป็นเศรษฐีใหม่
เป็นเศรษฐีใหม่ร่ำรวยในพริบตาเลยอันนี้ก็ว่าเขาไม่ได้เพราะว่า
เป็นโชคเป็นบุญของเขา แต่คำถามมันคือว่า
มันจะมีหลักการอะไรไหมล่ะครับที่จะเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข
เอาเงินจากคนที่เป็นเศรษฐีใหม่เนี่ย เอาไปชดเชยให้คนที่ต้องลำบาก
จากการถูกเวรคืน เขาลำบากจากการถูกเวรคืน
หลักการที่ว่านี้ ถ้าเห็นพ้องต้องกันก็หาวิธีทำสิครับ
เช่น ไปคิดภาษีซื้อขายที่ดินสองข้างทาง ที่ถนนใหม่ตัดผ่านเนี่ย
คิดให้แพงขึ้น คิดให้หนักเลย เพราะคนพวกนี้รวย
ขายที่ดินได้เงินมหาศาล คิดค่าภาษีที่ดินคิดค่าโอน
คิดค่าอะไรให้หนักเขาไว้ แล้วเอาเงินส่วนต่างที่คิดเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
เอาไปปรับปรุงหลักเกณฑ์การจ่ายค่าเวรคืนสมัย เอาไปให้ผู้ถูกเวรคืนที่ เขาเดือดร้อน
แล้วก็ได้ค่าเวรคืนนิดเดียว เอาก็เรียกว่าให้เขาพอใจอะ
ว่าเขาได้เงินชดเชยการเวรคืนเนี่ยคุ้มกับที่เขาต้องย้ายบ้าน
ย้ายที่อยู่ คุ้ม
ให้เขารู้สึกว่าเออ ไอ้การถูกเวรคืนนี่ก็ถูกหวยเหมือนกันนะ
คนที่ขายที่ดินได้จากการตัดถนนก็ถูกหวยเหมือนกันเขาก็ถูกหวยเหมือนกัน
ได้ทั้งคู่ รัฐก็ได้ประโยชน์
เพราะว่าได้ตัดถนนหนทางใหม่ขึ้นมา ยกตัวอย่างอย่าง
เนี่ยถนนชัยพฤกษ์อะ ที่ตัดไปจาก
แจ้งวัฒนะข้ามสะพานปากเกร็ดไปเรียกว่าสะพานพระรามสี่เนี่ย
แต่ก่อนที่ดินแถวนั้นเรียกว่าไปขายซื้อขายกันไม่ได้ก็แล้วกัน
ราคามันแพงแค่ไหนเพราะแค่ ข้ามปากเกร็ดไปนิดเดียว
ถึงแล้วบ้านจัดสรรขึ้นเป็นดอกเห็ดราคาแพงทั้งนั้น
คนขายที่เจ้าของที่ตัวจริงหรือคนที่ไปซื้อไว้เป็นนายหน้ารวยกันเป็นแถวแถว
ถนนเกษตรนวมินเนี่ยที่มีตอม่อโดโดอยู่ เวลานี้ก็เหมือนกัน
ไปดูสภาพสองข้างทางสิครับ
เป็นบ้านจัดสรรใหญ่ๆเป็นคอนโด เป็นภัตตาคาร
เป็นที่ดินให้เช่าทำโน่นทำนี่
นั่นก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันเป็นแถว
แต่ว่าคนที่ถนนตัดเข้าไปผ่ากลางและถูกเวรคืนเนี่ย
ย้อนดูเถอะ ว่าเขาได้ค่าเวรคืนเท่าไหร่
ไม่คุ้มกันหรอกครับ ได้นิดเดียวเอง
ทั้งหมดที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยเพื่อจะมามาขีดเส้นใต้
ให้เห็นซ้ำอีกทีหนึ่งว่า ถ้ารัฐบาล
จะเอาจริงเอาจังกับหลักการนี้ทำเสียในสมัยนี้ล่ะ
ในสมัยที่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยออกระเบียบปรับปรุง
การจ่ายเงินเวรคืนใหม่ เพราะว่าถ้าใช้กฎหมายเวรคืนเก่า
กว่าจะไปแก้กฎหมายได้กว่าจะผ่านสภา
กว่าจะตั้งกรรมธิการ กว่าจะรับหลักการโอ้ย
เสียเวลา แต่ถ้าเห็นพ้องต้องกันว่า ระหว่าง
คนที่ถูกเวรคืน กับคนที่ขายที่ดินได้เนี่ย
มาเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข มีทุกข์ทุกข์ด้วยกัน
สุขสุขด้วยกันรวยด้วยกันเป็นเศรษฐีด้วยกัน
เอ้าออกเป็นมาตราสี่สิบสี่เลยปรับหลักเกณฑ์ การชดเชย
ค่าที่ดินเวรคืนใหม่ เอาไว้สูงเลยครับเอาไว้ชนิดที่
อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าโอ้ พอเจอหน้าใครบอกว่าผมโชคดีครับ
บ้านผมถูกเวรคืน ตัดถนน ผมต้องย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่น
แต่แหมเขาให้ราคาดีครับ ผมอยู่ได้สบายเลยครับ
นี่ถ้าทำกันถึงแบบนี้ได้เนี่ย คนที่ถูกเวรคืนที่ดินก็ไม่เดือดร้อน

ขายที่ดินได้นะไม่ต้องพูดถึง เขาเป็นเศรษฐีใหม่เหมือนถูกหวยอยู่แล้ว
จะยอมเสียภาษี ยอมเสียค่าโอน ยอมเสียค่าภาษีขายภาษีขายภาษีซื้อมันแพงขึ้นเนี่ย
เขาไม่เดือดร้อนหรอกเพราะอยู่ดีเขาก็รวยขึ้น
วันนี้ก็อยากจะหยิบเรื่องนี้มาฉายภาพให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่า
เออคอรมอชุดนี้รัฐบาลนี้ นายก ได้ทำอะไรต่ออะไรที่ได้สางปัญหาอะไรไว้ตั้งหลายเรื่อง
ลองหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา สางปัญหา แล้วแก้ปัญหาอีกสักเรื่องเถอะครับ
จะได้ใจประชาชนครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
ย้ายที่อยู่แบบนี้บางคนชีวิตเปลี่ยนไปเลยและถ้าได้ค่าเวรคืนไม่คุ้มนี่ยิ่งเปลี่ยนไปกันใหญ่เลยนะคะ
ยิ่งหนักเลยคืออย่าลืมนะคุณดาวเวลาเราย้ายบ้านเนี่ยเราไม่ได้ย้ายแต่ตัวบ้านย้ายบ้านนะเราย้ายวิถีชีวิตด้วยนะ คนเขา ถูกต้องครับ
สมมุติว่าสามีรับราชการเมียเคยแต่ เย็บปักถักร้อยอ้าวน้องเมียเคยขายกล้วยทอดกล้วยแขกอยู่ปากซอยเอาลูกก็เรียนหนังสืออยู่ตรงนี้ชีวิตมันลงตัว อืม ครับ
พอย้ายบ้านไปอยู่ที่ไหนเนี่ยคุณต้องไปเริ่ม เริ่มวิถีชีวิตใหม่ อืมอันนี้ลำบาก อืม
ค่ะ รัฐก็ลองดูนะคะว่าจะใช้เครื่องมือไหนนะคะในการมาทำให้เรื่องนี้มีความเสมอภาคกันสำหรับคนที่เวนคืน ก็มีทั้งกลุ่มโชคดีแล้วก็กลุ่มโชคไม่ดีนะคะ ใช่ครับ
ขอบคุณคุณสุภาพค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะตรงใจนะครับ เพราะว่าหลายคนโดนเวรคืนไปกับเรื่องของการก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับก่อสร้างถนนบางทีเงินก็ไม่พอในการไปซื้อบ้านใหม่ก็เป็นทุกข์ไปอีกนะครับ
หลังจากนี้ขนส่งมวลชนนะคะไม่ ว่าการทำถนนทำทำทำรถไฟ ทางรถไฟจะเยอะมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะปัญหานี้ อาจจะเกิดขึ้นตามมา อืมครับ ใช่ครับ